ความคืบหน้ากันหน่อยแก๊งแบงค์พาเที่ยว

คือตอนนี้ห้าชีวิตคือครอบครัวของคุณอุสาเนี่ยกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วล่ะ

แต่ที่ตำรวจยังต้องตามอยู่ก็เพราะว่ายังตามตัวแบงค์ไม่เจอเลย

ถูกต้องซึ่งแบงค์น่าจะเป็นคนไขปริศนาได้ว่าตกลงแล้ว
ไอ้สองเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไปเที่ยวจริงไหม

มารับทั้งห้าคนจากนนทบุรีกลับไปที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เช้าวันนี้ครอบครัวทั้งห้าคนเนี่ยไปที่สพท่าสาราอีกครั้ง
เพราะว่าถูกเชิญตัวไปสอบปากคำนะคะ
ทั้งห้าคนก็มีสีหน้าสดชื่นจำใส

นี่ค่ะ น้องฟ้าใสมากับคุณพ่อใช่ไหม

ทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี
ปรากฏว่าวันนี้ วันนี้ค่ะ ทั้งห้าคนบอกว่าไงรู้ไหม ว่าไงฮะ
พูดตรงกันด้วยนะที่วัดช่องลมก็พูดตรงกันใช่ไหม
วันนี้ก็พูดตรงกันอีกว่าถูกแบงค์ข่มขู่

วันนั้นบิ๊กโจ๊กสอบเองใช่ไหมที่วัดช่องลมอะ
ทั้งห้าคนก็พูดตรงกันว่าไม่มีอะไรปกป้องแบงค์เต็มที่
แบงค์พาไปเที่ยวเฉยแต่โทรศัพท์ที่ติดต่อไม่ได้เนี่ย
ก็เป็นเพราะว่ามือถือถูกทิ้งไว้ในรถ
เพราะโดนคนขับรถไล่ลงกลางทาง
แต่วันนี้ทั้งห้าคนเปลี่ยนคำให้การใหม่หมดเลย
วันนั้นที่ให้การต่อหน้าบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

ชี้แจงบีมนี่คือแฟนแบงค์นะ

เพราะว่าแบงค์รับปากจะคืนเงินให้ทั้งหมด
แล้วก็จะให้เงินก้อนใหญ่จำนวนนึงไปตั้งตัว

ให้รอไปก่อนก็เลยต้องเดินทางติดตามในแบงค์ไปเรื่อยจนกว่าจะได้เงินนะคะ
ส่วน ป้าของน้องรุ้ง น้องรุ้งนี่คือเพื่อนสนิทของบีมที่ก็ไปด้วยกันกับทีมแบงค์พาเที่ยวเนี่ยนะ
ป้าของน้องรุ้งก็ยืนยันเหมือนกันว่าไม่โกรธอุสา จะไม่โกรธอุสาและไม่เอาเรื่องอุสา
แต่จะเอาเรื่องแบงค์ให้ถึงที่สุด
ตำรวจสอบปากคำทั้งห้าคนอยู่เจ็ดชั่วโมงค่ะคิง
จากนั้นเนี่ย นางสาวอุสาและน้องบีมกับน้องรุ้งก็ออกมาให้สัมภาษณ์
เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก
น้องบีมร้องไห้เลยนะคะนี่คุณอุสานะ
น้องบีมลูกสาวร้องไห้เลยบอก
หนูผิดเองที่พาทุกคนไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ที่สุดในชีวิต
รับว่าช่วงแรกแบงค์เขาดีกับหนูมาก
เขาทำทีเหมือนรักหนูมากพูดจาดีใจดี

ก็เลยยอมเปิดใจให้และขึ้นรถตู้ไปเที่ยวด้วยกัน
พอไปได้สักระยะหนึ่งรู้สึกได้ถึงความลำบาก

บางวันไม่ได้กินข้าวนะ
ไปเที่ยวสองเดือนที่ว่าบางวันไม่ได้กินข้าว

เธอบอกเธอไม่ไหวแล้วเธอไม่อยากอยู่ด้วยเลยขอเลิก
แต่กลายเป็นว่าแบงค์เนี่ยแทนที่จะยอมเลิกกลับด่าเธอกลับ
ตะคอกใส่กระชากแขนเสื้อจนขาด
จับแขนลากไปกับพื้นแล้วก็กระแทกกับประตูห้องน้ำ
แถมยังต้มน้ำร้อนทำท่าเหมือนจะมาราดใส่เธอด้วย

แล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้แบงค์พากลับบ้าน

ส่วนน้องรุ้งเพื่อนของเพื่อนสนิทของน้องบีมก็บอกว่า

แล้วก็จะไปคุยเรื่องสินสอดงานแต่งของเพื่อน
ช่วงที่มีโอกาสโทรหาญาติ
ก็ถูกบังคับให้ต้องโกหกเรื่องสถานที่

ก็ถูกข่มขู่ว่าจะไม่พาไปส่งถึงบ้าน
ส่วนประเด็นเรื่องโทรศัพท์มือถือของนักท่องเที่ยว

เพราะหลังจากที่เจอเจ้าของแล้วเธอก็เอาโทรศัพท์ไปคืน
ตอนนี้ก็ยังไม่มีให้
ถ้าขอพูดตรงนี้ตรงเลยว่าไม่รักค่ะ
เพราะที่ทนอยู่เพื่อปรณีประนอมให้หนูกับน้องได้กลับบ้าน
เขาจับสัญญาณคือเขาฟังการดักฟังได้นะ
เขามีคนที่ดักฟังเขาเช็คแชทเขาแบบ
พอแล้วเขาก็พูดแบบเดี๋ยวจะมีคนใหญ่คนโตอะไร
มันแบบเหมือนถ้าเราไปทำแบบนั้นนะคะ
เราจะไม่ได้กลับบ้านแน่อะไรแบบนี้ค่ะ
ด้านนางสาวอุสาผู้ใหญ่คนเดียวของทริปนี้นะคะ

หลอกให้นั่งรถตู้ไปหาพ่อแม่ที่เชียงใหม่
โดยอ้างว่ามีผู้ใหญ่ที่ชื่อนายวินัย
เตรียมเงินค่าสินสอดไว้ให้ห้าล้าน

ก็เลยถือโอกาสพาเด็กไปเที่ยวด้วยเลยในทีเดียว
ตอนแรกตกลงกันว่าถ้าคุยเรื่องสินสอดเสร็จ
จะกลับตั้งแต่สิบห้าพฤษภาคม ครับ

แถมยังมีเหตุการณ์ที่ไล่ทุกคนลงจากรถ

ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยเงินสามแสนบาทที่เอาไปด้วยเนี่ยนะคะ
ถูกในแบงค์ยึดไปตั้งแต่แรกเลย

ตาแก้วที่เธอเคยไปยืมเงินแสนห้าพันบาทอะนั่นก้อนหนึ่งละ
แล้วก็มีเงินจำนำรถกระบะหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทอีกก้อนหนึ่ง
แล้วก็เงินจำนำรถมอเตอร์ไซค์สองคันอีกห้าหมื่นบาท
บอกได้คืนแน่ได้คืนแน่นอน
คือเธอบอกเธอพลาดเองแหละที่ไปเชื่อแบงค์
เลยต้องติดสอยห้อยตามไปด้วยเพราะว่าเงินตั้งสามแสนอะ
คือศูนย์ไม่ได้อะเป็นหนี้เขาอะไปยืมเขามาไปยืมตาแก้วเนี่ยคือตาแก้วอะไปยืมตาแก้วมา
ตามก็เลยตามไปด้วยตามไปด้วยจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นโอ้โหสองเดือนอะ

แล้วช่วงหลังในสถานการณ์มันแย่ลงเรื่อยอดมื้อกินมื้อ
ถึงขั้นมาม่าหนึ่งหม้อแบ่งกันกินห้าคนนะคะ เขาจำจำติดตาเลยว่าอยู่ มี เฮียวินัย โอนตังมาให้ห้าล้านป้าจะมาจัดงานแต่งที่ใต้นี่แหละ แต่ว่าต้อง ไปคุยกับ
ก็แบบคือไปทำความรู้จักกันแต่พอไปถึงแบบคือเขาแวะเรื่อยไงจอดเรื่อยตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้าง

แต่คือเออประมาณไปแล้วทำไมไม่เจอสักทีไง
คือให้น้องวีมแล้วก็เขาก็เอาไป

คือเขาบอกว่ามีจำเป็นต้องใช้ตังค์ทำนู่นทำนี่ไง
ซึ่งระหว่างที่ทั้งสามคนเล่าเหตุการณ์แถลงเปิดใจกับสื่อ
คุณรู้ไหมมีอยู่คนนึงร้องไห้สะอึกสะอื้นแทบขาดใจเลยอะ

พ่อของน้องบีมกับน้องฟ้าใสแล้วก็สามีของคุณอุสา
คือเป็นคนที่น้ำตานองหน้าตลอดระยะเวลา

ก่อนหน้านั้นที่เห็นคลิปลูกสาวในห้องน้ำในปั๊ม
ก็ร้องไห้โฮสะอึกสะอื้นเลยเขาบอกสงสารลูกมาก
สงสารลูกสงสารเมียมากญาติญาติก็มาปลอบใจอะนะคะ
คือถ้าความตั้งใจของคุณพ่อจำได้ไหมที่บอกว่าอยากจะส่งลูกสาวคนเล็ก
ก็คือน้องฟ้าใสไปเรียนที่สุราธานีใช่ไหม
คือพ่อบอกพ่อทนฟังไม่ได้มันสงสารลูกอะ
เขาเลี้ยงลูกแล้วเขามาอย่างดีแล้วทำไมลูกต้องไปเจออะไรแบบนี้ด้วย
ญาติพี่น้องทุกคนบอกจะไม่ถอนแจ้งความและจะเอาเรื่องแบงค์ให้ถึงที่สุดนะคะ
ทีนี้จำกันได้ไหมว่าไอ้ประเด็นเรื่องมีการข่มขู่มีการยึดโทรศัพท์มือถืออะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งห้าคนให้การกับบิ๊กโจ๊กว่าไม่จริง
แต่วันนี้บอกว่ามันคือเรื่องจริงเพราะว่าถูกในแบงค์ข่มขู่

คุณจำได้ไหมว่าตอนนั้นน่ะเราไปถามอีกหนึ่งคนที่น่าจะรู้เรื่อง ฮะ

พดลคือคนที่ขับรถตู้คันสีขาวคนแรกเลยที่มารับทั้งห้าคนที่บ้าน
แล้วก็ขับพาขึ้นไปเชียงใหม่แล้วก็บอกว่า
ศพคุณแม่ที่พยาวและสุดท้ายก็แยกกันระหว่างทาง
ญาติญาติบอกนพดล รู้เห็นด้วยหรือเปล่า

แบงค์ข่มขู่แล้วเขาโดนกันตั้งแต่ต้นทางเลย
แบบนี้นพดลจะไม่รู้เรื่องจริงเหรอ
ญาติญาติบอกไม่เชื่อคำให้การของนพดลเลยนะคะ
ส่วนตอนนี้ถามว่าแบงค์อยู่ไหนญาติญาติก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าก่อนที่ในแบงค์จะทิ้งทุกคนไว้ที่วัดช่องลมเนี่ย
อยู่ลงจากรถไปโดยไม่บอกกล่าวอะไรเลยอะ

เอ้า กลับไปคุยกับนพดลอีกครั้งหนึ่ง
เพราะคำให้การมันไม่ตรงกันใช่ไหม
ทีมข่าวเราก็โทรไปหาคุณนพดลตกลงยังไงอะมัน
มันใช่ไม่ใช่นี่ห้าคนเขายืนยันแล้วนะ

มันมีการนำเสนอหลายประเด็นที่ไม่ตรงกับเรื่องจริงเลย

รอบแรกที่บอกว่าเขาทำงานอยู่ชนบุรี

รอบสองที่บอกว่าปลาอะไรเนี่ย

เขายังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่า
เขาเป็นแค่คนรับจ้างขับรถให้กับแบงค์เท่านั้น
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุ้มตัวทั้งห้าคน
ส่วนที่บอกว่ามีการใช้อาวุธปืนจี้คนทั้งห้าคนในรถ

และไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดกับบังออน

ที่ไปเจอตอนทำงานร้านอาหารนะคะ

นี่คือนี่บังโอนก็โดนหมายจับเหมือนกันนะคะ

ตอนนี้เนี่ยครอบครัวเขา

และเขาขอยืนยันว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็น
ในการอุ้มทั้งห้าคนค่ะ